พระอิริยาบถของพระพุทธปฏิมาที่สร้างขึ้นในประเทศไทยมีสามพระอิริยาบถหลัก คือยืน

พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดไทยได้รับเอานิกายเถรวาทคณะมหาวิหารจากลังกาจึงได้เพิ่มอิริยาบถลีลาหรือเดินขึ้นรวมเป็นสี่พระอิริยาบถ
สำหรับอิริยาบถยืนมีสองแบบคือยืนตรงที่เรียกว่าสมพัง
และยืนเอียงที่เรียกว่าตริพังซึ่งเป็นแบบอิริยาบถเก่าแก่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน